จะเปิดให้นักเตะแข่งขันตะบันแข่งกันในวันพุธที่จะถึงนี้แล้ว วันนี้เราก็เลยขออุ่นเครื่อง เรียกพลังของเรานักเตะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกันก่อน
ตัวแทนมาชักกะเยอร์ครั้งละหนึ่งคน ก่อนชักก็ต้องใช้เท้ายันกันไว้ พอนกหวีดดังปรี๊ดขึ้นเมื่อไหร่แรงดีก็ชนะไป ส่วนใครแรงหมดแพ้หน้าหมอ
เราก็เตรียมของมาเสริมหล่อไว้ให้แล้วนะครับ

คู่แรกเป็นการประชันกันของหัวหน้าทีม
ระหว่างจ๊ะจาอันวบัตร
ปะทะกับวรพจน์วังพลับ
นกหวีดดังปริ๊ดก็ดึงปรื๊ด
เอาหนึ่งแดงหนึ่ง
เขารั้งไว้แดงดึงกลับ
ออกแรงอีกนิดอีกนิดอีกนิดเอาฮึบโอ้โหสีเทานำไปก่อนหนึ่งแต้ม
กันถึงคู่ที่สองระหว่างนายสิบอภิวัตรบุงนาม
กับพลทหารปรเมศลิมนภาพวัน เอาแดงดึงเอาดึงเออ
แดงดึงดึงดึงอ้าวกองเชียร์เล่นสีเทาซะแล้ว

แล้วก็แล้วก็ชนะไปจนได้
ลังเยอะจริงๆครับนาย

ต่อศูนย์ เปลี่ยนลูกมากพี่เปลี่ยนลายมั้งดิเปลี่ยนลายมั้ง

เปลี่ยนฝั่งน้ำกันเลยนะปรเมศ

ฝั่งนี้น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยว

หนุ่มหน้าใสขวัญใจแม่ยก

ม่

สีแดงตามมาหนึ่งต่อสองแต้ม
มากันถึงคู่นี้ชี้ชะตาระหว่างพีรพันธ์พุ่มเพชร
ปะทะสหทรัพย์ทวีสุข
สิ้นเสียงนกหวีดก็เดินฮึบดึงฮึบ
โอ้โหสูสีกันมากเลยทีเดียว
คนดึงก็ดึงคนเหยียบก็เหยียบ
เอาดึงดึงใครจะทนไหวกัน
ดึงแดงไม่ไหวแล้ว
สีเทาเป็นฝ่ายชนะไปสามต่อหนึ่งแต้ม
ศึกแห่งศักดิ์ศรีแพ้แล้วแต่แดงก็ขอสู้
พอเจริญแรงฤทธิ์ปะทะกฤษฎาพรทองขาว

มวยถูกคู่แม่เชือกจะขาดไหม

งานสามัคคีรวมพลังก็มา
เอาดึงเอาดึงดึง
สรุปสีเทาชนะสีแดง
แม่แพ้แล้วต้องการคนดูแล

บ๊อบบี้อนันตชัยพึ่งมา
โธ่พ่อคุณไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลย
เขาเรียกมาก็มาให้นั่งก็นั่ง

เอาละเว้ยเอาละเว้ย
จะไปจีบสาวหน้าไม่หล่อคงไม่ได้
มามาพี่เสริมหล่อให้นะไอ้น้อง

แต่โดนจัดหนักกว่าคนอื่นไปอีก
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนั่นมันเด็กก็ไม่เว้น ภายใต้ความเลอะเทอะมันก็มีรอยยิ้มซ่อนไว้อยู่

เกิดเป็นบ๊อบบี้นะครับไปซ้อมทีมชาติมาเหนื่อยเพื่อชาติ
เพื่อนก็จัดให้ซะเละครับ
แต่ว่าทุกสโมสรที่ไปนั้นประทับใจแตกต่างกัน
แล้วก็ทุกคนแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีกันที่มีให้กัน
และทั้งหมดก็คือรายการในวันนี้ผมเน้นย้ำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
จบจากรายการของเราบ่ายสามถึงสี่โมงเย็น
ต่อท้ายกันเลยครับกับฟุตซอลไฮไลท์ก็จะรวบรวมเกมการแข่งขันเด็ด
ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับปลุกระดมความมัน
วันพุธที่จะถึงนี้นะครับสิบสี่พฤศจิกายน
ท่าเรือจะเปิดโกดังสเตดียมรับการมาเยือนของสุราธานีนะครับ
ในช่วงเล็กแรกเนี่ยเล่นสุดมันเสมอกันสี่
ดังนั้นนี่จะเป็นหนึ่งเกมที่จะชี้แชมป์สำหรับการท่าเรือเหมือนกัน
น่าสนใจมากนะครับอย่าลืมติดตามบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
พุธที่สิบสี่พฤศจิกายนแล้วก็ต่อเนื่องในวันเสาร์
เจอกันอยู่แล้วในเวลาเดิมบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเหมือนกัน

โปรดติดตามตอนต่อไป